กับนักแสดงสาวพิมพิมมาดานะคะ
ที่ตอนนี้เอาชนะโรคร้ายได้สำเร็จแล้ว

ว่าตอนนี้หายจากโรคมะเร็งรังข่ายที่ใช้เวลารักษาตัวมานานกว่า เจ็ด เดือนเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงสาวมากความสามารถพิมพิมมาดา
หายจากโรคมะเร็งรังไข่หลังจากต่อสู้กับโรคร้ายเป็นระยะเวลานานเจ็ดเดือน
โดยเจ้าตัวเผยข่าวดีนี้ด้วยสีหน้าที่สดใสว่าผลตรวจเลือดครั้งสุดท้าย
ยืนยันแล้วว่าหายเป็นปกติ
แต่ทางการแพทย์โรคภัยไข้เจ็บไม่มีอะไร
ร้อยเปอร์เซ็นต์หากกลับมาเป็นอีกก็

ส่วนเรื่องสุขภาพโดยรวมก็ดีขึ้น

พร้อมกับเผยว่าการผ่านโรคร้ายในครั้งนี้มา
กำลังใจจากคนรอบข้างถือเป็นสิ่งสำคัญ
ที่ทำให้อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้
รวมถึงทำให้นักแสดงสาวมองเห็นสัจธรรมของชีวิต
ที่มีเกิดแก่เจ็บตาย

เจ้าตัวก็ตั้งใจจะใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ให้เกิดประโยชน์และมีความสุขมากที่สุดค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะต้องบอกว่า
แต่จริงแล้วในทางการแพทย์นะคะ
คุณหมอเขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บมาแล้วเดี๋ยวเขาก็ไป

ตอนนี้เอาเป็นว่าพิมรักษาครบขั้นตอน
ทุกอย่างที่ควรจะทำแล้วก็ผลเลือด
ในวันนี้ที่ตรวจออกมาคุณหมอก็แค่
แสดงความยินดีว่าหายเป็นปกติแล้ว
อยู่กับคุณแม่ค่ะก็คุณแม่ทราบเป็นคนแรกค่ะ

หลังจากนี้คุณหมอก็บอกว่าให้พิมกลับไปใช้ชีวิตปกตินะคะ
ก็แต่ว่าอาจจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของเลือก

ความตายมันใกล้เรานิดเดียวเองค่ะ
ถึงแม้ว่าความเจ็บปวดอย่างที่พิมพูดเรื่อยนะคะ

ก็แค่รู้สึกว่าในเมื่อเจ็บป่วย

มันทำให้เราอยากอยู่บนโลกนี้แบบมีประโยชน์

ถ้าจะเรียกว่าเป็นปฏิหารก็
ก็คงเป็นคำที่ไม่ได้ขี้เหลที่จะใช้
แต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเรา